วันนี้มีการประชุมคอรมอสัญจรที่จังหวัดเชียงราย
เป็นการเดินทางไปประชุมคอรมอสัญจร
ลงพื้นที่ทั้งพยาวและเชียงราย
ซึ่งอยู่ในกลุ่มพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ

ลงพื้นที่ประชุมคอรมอสัญจรในภาคเหนือแบบนี้
ในช่วงเวลาที่นับถอยหลังสู่การเลือกตั้งสอสอเข้าไปทุกที

การประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่
อย่างเป็นทางการครั้งที่ แปด ทับ สองพันห้า
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าสี่จังหวัดนี้
เป็นพื้นที่ฐานเสียงของพักเพื่อไทย
ซึ่งสามารถกวาดที่นั่งได้ทั้งหมด
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะถูกจับจ้องและคอรหาว่า

มีนัยยะทางการเมืองเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา
แม้จะไม่ปรากฏภาพอดีตสสและนักการเมืองมาให้การต้อนรับ

หลายคนถูกดูดเข้าร่วมงานการเมืองกับพักพลังประชารัฐ

ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
อดีตสสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
ซึ่งถูกวางตัวให้เป็นแม่ทัพเมืองพยาว
ตระกูลจงสุธนามณีของจังหวัดเชียงราย
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่รับทราบจุดประสงค์ของ
คอรมอสัญจรรอบนี้เป็นอย่างดี
พลเอกประยุทธ์จะพยายามย้ำว่า
มาติดตามความคืบหน้าการทำงานตามนโยบายรัฐบาล
และรับฟังปัญหาประชาชนเท่านั้น
ซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรรับหลักการ
ตามที่กลุ่มจังหวัดเสนอเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์
การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในเจ็ดด้าน
เช่นการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการ
เห็นชอบการขับเคลื่อนนโยบายเชิงพื้นที่
ตามข้อเสนอของภาคเอกชน
ทั้งการพัฒนาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

พร้อมวางแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยว

ความเรียบง่ายแต่ให้มีความเป็นสากลมากขึ้น
เห็นชอบให้ยกระดับจุดผ่อนปลนบ้านฮวก

เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพของด่านบ้านฮวกเป็นต้น
โดยจะเร่งรัดดำเนินโครงการที่เป็นประโยชน์และจำเป็นเร่งด่วนก่อน
ครั้งที่ผ่านมารัฐบาลไม่ได้ใครเสนอมาเท่าไหร่แล้วอนุมัติลงไปเท่านั้น หรืออนุมัติเป็นวงเงินเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้ออกมา เป็นการรับข้อเสนอทั้งหมด
นำไปให้รับทราบนะครับเพราะมันเสนอซ้ำซ้อนเข้ามา อันนี้ก็อยากจะเรียนว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นประโยชน์นะอันแรกก็คือความจำเป็นโครงสร้างพื้น
นะแล้วก็ในเรื่องของการที่จะเพิ่มมูลค่าการเชื่อมโยงห่วงโซ่ ผมให้ทุกจังหวัดได้พิจารณาในเรื่องของความร่วมมือกันในเรื่องการสร้างความเชื่อมโยงในทุกมิติ นะไม่ใช่เฉพาะเฉพาะจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งโครงการจังหวัดนี้ได้เท่าไหร่จังหวัดโน้นได้เท่าไหร่ซึ่งอันนี้มันเป็นแนวทางการบริหารการเดิมๆที่ผ่านมารัฐบาลนี้มุ่งหวังทั้งสองอย่างก็คือในเรื่องของพื้นที่ ส่วนที่สองในเรื่องของการเชื่อมโยงศักยภาพต่างๆของแต่ละพื้นที่
ซึ่งมีความแตกต่างกันในแต่ละจังหวัดนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะได้เอกชนผู้ลงทุนในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน